สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าว ใส่ไข่ ใหม่ นานอุ้ยทำไมเช้าเช้ามา ค่ะ ข้าวใส่ ไข่ สด ให้เยอะครับ ผมสวัสดี มั้ง รถเมย์ด้วย ครับผม อ้าววันนี้พี่เชาเชามา รู้ว่าจะมาหารถเมล์วันนี้ฝันถึงเมื่อคืนเลยคุณผู้ชม ใช่ อ้าว

อยู่ดีก็ไม่เคยไปบ้านหนูอยู่ดีก็บอกว่าไปบ้านหนู
ใช่แล้วก็ฝันเห็นแบบว่าหลังบ้านน้องแบบบึงใหญ่มากเลยแล้วก็แบบสวยงามก็เลยอิจฉาแค่นั้นเอง
นะสนุกสนาน แล้วบ้านหลังบ้านพี่เมย์มีบึงจริงเหรอคะ ไม่มีด้วยไง
อ่าฮะ อืม อ๋อเหรอ หรือว่า อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือเปล่าแถวนั้น บ้านฉัน
ไม่ก่อนที่จะทำหมู่บ้านเขาอาจจะเป็นบึงมาก่อนหรือเปล่า
อาจจะเป็นบึง คงเป็นอย่างนั้น
เออเออเอออายุเท่าไหร่ลูก เริ่มอู้ สามสอง
เข้าสามสามคุณผู้ชม โอเค
มีแต่คนถาม นะมันใกล้แล้วไงมันใกล้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหัวลอตเตอ ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
เห็นไหมของ มิสเตอร์ลอตโต้นะฮะ ช่วงช่วงนี้เหลือเยอะมากเลยค่ะเลข เหรอคะ เหลืออะไรอะ
บอกนะคุณผู้ชมแม่ค้านอกจากแม่ค้าลอตเตอรี่นะ
แม่ค้าขายของแบบที่ขายกับข้าวขายของอะไรทุกคนบ่นหมด

อันนี้คือยังเหลือเต็มแผง ยังบ่นอุบเลยเนาะ
โดนจนอุบนะครับผมตรงนี้นะฮะแต่ไงก็
ถ้ารถเมย์ก็บวกหนึ่งลบหนึ่งเนาะ อ่าบวกหนึ่งลบหนึ่ง สามสองสามสาม สามสิบสอง
ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ตีหนึ่งสามสี่ ครับผมวันอาทิตย์นี้รู้เรื่องนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวรู้กันมาอัปเดตยอดผู้ป่วยกันซะหน่อย
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกสาธารณสุขเองตอนนี้เขาแถลงข่าวนะครับ
พบผู้ป่วยเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดรายค่ะ ส่วนไกด์หนุ่ม ครับ
อายุยี่สิบห้าปี กลับมาจากเกาหลีติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
โอ้ นะครับ นะ แฟนหนุ่มใครอะฉันรู้จักไหม คุณแม่เจอกันหรือเปล่าอะ
เดี๋ยวเล่า ให้ฟัง เดี๋ยวเล่า ฉันรู้จักไกด์เยอะมากเลยเล่ามา
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงข่าว
สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าหรือว่าโควิดสิบเก้า
ยืนยันว่าพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มหนึ่งราย
เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะอาชีพเป็นไกด์นำเที่ยว
มีประวัติเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการพบเชื้อ อืม
ครับ ซึ่งขณะนี้เองก็ได้รับตัวเอาไว้ที่สถาบันบำราศนราดูรแล้วนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ก็มีผู้ป่วยยืนยันที่รักษาหายแล้ว ยี่สิบแปด ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบสาม รายค่ะรวมยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้มี สี่สิบเอ็ด ราย ครับผม
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเวลาไปหาหมอซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเราจะไปตรวจเชื้อนี่ยังไง
เบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะแบบว่าวินิจฉัยเบื้องต้นก่อน
ถ้าอาการเข้าข่ายหรืออยู่ในประเภทสุ่มเสี่ยงเขาก็จะมีการให้ตรวจเชื้อ
บางรายอาจจะไปแล้วแบบดูแล้วเป็นไม่เป็นไม่รู้
อาจจะรู้สึกว่าอันนี้ไม่เข้าข่ายแต่เราอยากตรวจ ตรวจได้
ตรวจได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เขามีการเปิดรายชื่อของโรงพยาบาลที่ตรวจเชื้อ ที่ไหนบ้างน้องเมย์
ตอนนี้เนี่ยนะคะเทียบราคาให้ฟังแต่ละที่ราคาไม่เท่ากันด้วยครับ
จุฬาลงกรค่าบริการประมาณอยู่ที่ สามพันถึงหกพัน บาท อือฮึ
ราชวิถี สามพันถึงหกพัน บาท รามาธิบดีประมาณ ห้าพัน บาทขึ้นไป ครับ
วิชัยยุทธนะคะค่าบริการประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทบวกลบ ฮะ
บางกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนลราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หมื่น บาท ครับ
พญาไทยสองค่าบริการประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาท
แพทย์รังสิตค่าบริการประมาณ แปดพัน บาท
เปาโลค่าบริการประมาณห้าพันบาทครับผม
สิริราชนะคะปิยมหาราชการุณก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ครับ
บำราชนราดูลค่าบริการประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
กรุงเทพคริสเตียนนะคะประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็พระรามเก้าประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

หลายคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงดี

เรารู้สึกว่าเราอยากตรวจแต่ราคามันอยู่ที่แบบนี้
นะครับผมนะฮะตรงนี้เขาบอกว่าแบบบัตรทองใช้ได้ไหมครับพี่ม้า

ประกันสังคมถ้าไม่ได้เข้าข่ายไม่ได้

ไม่ได้เขาไม่ได้ตรวจให้คือถ้าจะหาต้องจ่ายเงินเอาเอง
เหรอเออแต่พี่เช้าได้ข่าวมาว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติเป็นเนี่ย
จะรักษาได้โดยใช้บัตรทองแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่เป็นเนี่ย
ก็ต้องจ่ายตามจริง ถูกต้อง ไม่ได้ อย่างนั้น
คุณผู้ชมลองส่งมาแล้วกันนะเผื่อมีข้อมูลตรงนี้
จริงตอนนี้ก็มีประกันหลายที่มากที่แบบว่ารองรับ ทำเฉพาะ
ทำเฉพาะโรคนี้โดยเฉพาะเลยอะไรอย่างนี้แต่ตกต่อวันเป็นเดือนก็ไม่เท่าไหร่
ถูกต้องนะครับผมนะฮะส่งค่าเบี้ยก็ไม่กี่ตังค์เองนะ
ใช่หลักร้อย หลักร้อยบาทนะครับผมตรงนี้นะฮะ
มีต่ออีกนะคะด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นายชัดชัยนะคะชัยรัฐไตรรัตนจรัสพร
ก็เปิดเผยบอกว่ากรณีที่มีบริษัททัวร์บางแห่งเนี่ย
จัดโปรโมชั่นไฟลุกท่วมกันเลย
ลดราคาทริปไปเที่ยวต่างประเทศ

ต่ำกว่าราคาปกติถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านี้
ยอมรับว่าวิธีการดังกล่าวไม่เหมาะสมจริง
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นการนำพาเชื้อไวรัส

แต่อีกมุมนึงก็อาจจะเป็นเพราะว่า
ผู้ประกอบการต้องลดปัญหาขาดทุน
เขาก็ขาดทุนหนัก ถูกหรือเพื่อให้กิจการเดินหน้าไปได้ต่อนะคะ เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
จำเป็นต้องค้นหาวิธีการที่จะแบบอยู่รอดต่อไป

พร้อมกับให้คำแนะนำกับสมาชิก
รวมไปถึงสมาคมที่อยู่ภายใต้การดูแลของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ว่าควรจะหาวิธีทางออกยังไงอีหาวิธีทางอื่นดีไหม
หรือว่าอาจจะมีการเจรจากับทางสายการบิน
รวมทั้งลูกค้าเองเพื่อจะเลื่อนกำหนดการออกไปไหม

เคสที่ผ่านมาคือพอมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมทุกคนก็ขอไปเลื่อนตั๋วเลื่อนทัวร์แต่ สุดท้ายก็ไม่ได้ แบบก็ บางอันก็บอ กว่าแบบ คือ ที่ที่เห็นในชัดที่แบบมีพี่รู้จักเนี่ยเขาต้องเขาแบบเก็บเงินทั้งทั้งแบบหลายปีอะทั้ง พาครอบครัวไปแบบเป็นแสนนะไปเที่ยวญี่ปุ่น ใช่ ถูก บางเจ้าเขาก็อ้างบางเจ้าให้ บาง บางทัวร์ก็ยอมบางทัวร์ ก็ อืม
กันหลายคนอย่างเงี้ยปรากฏทางสายการบินทางทัวร์ก็บอกว่าเขาเขาก็ยังไม่ปิดประเทศเขายังให้เข้าอยู่อย่างเงี้ย เขาก็เลยว่าก็ยังไปได้ โอ้ก็ยังดันดัน
อืมแต่มันก็เสี่ยงไง ใช่ขนาดไกด์เนี่ยเห็นไหม
ถูก แล้วเขาก็เสียดายตังค์มากเหมือนเงินแสน
คือแบบในเศรษฐกิจช่วงนี้อีก แต่พี่ว่าชีวิตมีค่ามากกว่านะ
นะฮะยังไง ตรงนี้ดีกว่า สุดท้ายเขาบอกว่าตัดสินใจก็ตัดสินใจก็ก็ทิ้งไม่เป็นไร ก็ทิ้งไป
น้องที่เขาเป็นไกด์รู้จักกับคุณดิฉันเนี่ยนะ
ก็แบบว่ายกเลิกทัวร์เยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้เขาบอกบอกว่าก็นอนอยู่กับบ้าน
กาหลีเหรอครับพี่มา อ๋อ ไม่ไม่ทุกที่ เขาเป็นไกด์ทุกประเทศเขาไป
เขาบอกว่าโดนยกเลิกเยอะมากนะครับ
อันนี้ลองอัปเดตของที่ต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
รายงานความคืบหน้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
พบว่าผู้เสียชีวิตรายใหม่ในประเทศจีนอีกสี่สิบสี่ราย
ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายแล้วนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่มีอีกสามร้อยยี่สิบเจ็ดราย
รวมยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมตอนนี้ก็เป็น เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ราย
ที่เพิ่มสูงขึ้นต่ำสุดในรอบกว่า๑เดือน
ที่จีนฮะ อันนี้ที่จีนคุณผู้ชมค่ะด้านศูนย์วิศวกรรมและระบบวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยจอนส์นะคะจอห์นฮอปกินนะคะสรุปผู้ป่วยบอกว่าผู้ป่วยติดเชื้อรวมทั่วโลกเลย
รวมทั้งจีนแล้วด้วยนะคะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย แปดหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสอง คน
เกาหลีใต้ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะสองร้อยห้าสิบหกคน ตอนนี้ยอดพุ่งไปเป็น สองพันยี่สิบสอง คนละ เสีย คุณพระ
สุดใช่ไหมฮะ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ รายครับ ล่าสุด เสียชีวิต ถูกต้อง อันนี้อันนี้คือล่าสุดใช่ไหม
อันนี้ทั่วโลกแล้ว สามพันสามร้อยสี่สิบสอง นะคะ
เฉพาะที่เกาหลี ของเกาหลีนะยอดรวมเพิ่มเป็น สองพันยี่สิบสอง คน เยอะมากเลย
เสียชีวิตแล้ว สิบสาม รายค่ะ เกาหลีไปป่วยแบบก้าวกระโดดมาก ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงหมด เกาหลีถึงเป็น อย่างนี้
อันนี้พี่เมย์นี่อันนี้เพิ่งล่าสุดเมื่อกี้เลยมาแล้ว

นี่แล้วคุณคิดดูสิอิตาลีนะไปมานะพุ่งขึ้นมาแบบว่าสุดลิสุดเด็ดเลยค่ะคุณเกาหลี
แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ คนเกาหลีเป็น สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แล้วอุ้ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะ จากยอดนี้แป๊บเดียวเอง นะโอ้เพิ่มมาสามร้อย กว่า ใช่ ใช่ ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้ตอนที่อัปเดตคือตอนบ่ายสอง
แล้วคุณลองคิดดูสิ อิหร่านเนี่ยมาได้ยังไงอะ
ซึ่งนำญี่ปุ่นไปแล้วในขณะที่ญี่ปุ่นแสดงว่าก็เยอะแล้วนะก็ยังคุมได้อยู่เป็นอย่างดี
ฮ่องกงก็เหมือนเดิมสิงคโปร์เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
อเมริกาเนี่ยเท่าเดิม ประเทศไทยนี่ยังแค่สี่สิบเอ็ดนี่ลงไปหลังสุด
ในขณะที่ประเทศไทยตอนแรกๆนี่เป็นอันดับ สองนะ ไปไป มากลายเป็นอยู่นู่นอันดับนู่นนะสามสิบกว่าไอ้ อันดับ อาหรับเอมิเรตส์สิบ เก้า ใช่ครับมัน ดีแล้วฮะ นะครับโอ้ย อืม

ไปหมดแล้วนะคือไปตะวันออกกลางแล้วนะ
แล้วไปยุโรป นะเกือบทุกทวีปอเมริกาใต้ยังไม่ได้ไป นี่ไปทุกทวีปแล้ว

บราซิลก็เจอนะคะล่าสุด โอ้ อ่าแล้วเหรอ แอฟริกาเนี่ย ฝั่งทางนี้

น่ากลัวจริงนี่อ่านข่าวทุกวันก็กลัวอยู่ทุกวันเลย
ทำไงดีเนี่ยไม่รู้จะทำไงแล้ว
ครับผมก็ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเอง ก็แล้วแต่
ถ้าไม่สบายรู้สึกแบบไอ้นี่ก็ต้องไปหาคุณหมอหน่อย
ถูกต้อง แต่ไปหาคุณหมอตอนนี้ถ้าเข้าไปถึงปุ๊บ
แล้วคุณเป็นคนที่สุ่มเสี่ยงไปประเทศต่างมา
เขาจับแยกบางโรงพยาบาลนะคะ
บางโรงพยาบาลจับแยกมารวมกับผู้ป่วยที่สุ่มเสี่ยงด้วยกัน

บอกว่ามีน้องที่รู้จักกันไปญี่ปุ่นมา

อ่าฮะ เอออ้าวก็งี้ไง

ลอดเวลาหรือว่าแอลกอฮอล์นะ

แล้วอยู่ก็หยุดไปตั้งแต่พฤศจิกา

แล้วก็ไม่ได้ไปมาจนถึงขนาดตอนนี้

ไม่อย่างนั้นดิฉันก็คงไม่ได้เจอคุณผู้ชมแหละ

ก็อย่าลืมแล้วกันกินช้อนร้อนกลางล้างมือ กิน ช้อนร้อนกลาง ร้อนกลาง ไม่น่า จะดี ถูก ร้อนกลางตรง กลางนี่ ร้อนมากเลยนะฮะอีชาว มันจะรีบพืชไปถึงไหน ครับผม ครับผมกินช้อนร้อนกลางล้างมือ กินร้อนช้อนกลางล้างมือครับนะฮะ อะมาถึง เออ นี่นี่
ต่อไปบ้างดีกว่านะครับผมเป็นเรื่องราวของคู่รักนะฮะ
สวมเสื้อสีแดงเห็นไหมครับที่เข้ามาแล้วนะครับ
เดินเข้ามาพูดคุยกับหญิงสาวที่สวมเสื้อสีดำในโต๊ะดังกล่าว

ชายเสื้อแดงก็ได้ใช้มือเนี่ยนะฮะ
ตบหน้าหญิงสาวที่สวมเสื้อดำแรงหนึ่งครั้ง

ก็คงจะแบบว่าค่อยรุนแรง

เพื่อนที่นั่งอยู่ร่วมโต๊ะเนี่ยต้องลุกขึ้นมาห้ามครับ

เสื้อขาวเนี่ยมาพาตัวชายที่สวมเสื้อสีแดง
คนก่อเหตุเนี่ยออกไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะฮะ

ลุกขึ้นมาเคลียร์ให้ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ

เพื่อนก็เห็นว่าโอ้เดี๋ยวจะอาการหนักนะฮะ

ก็มาลุกนะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ

ดูสิ ดูสิ นะฮะ

สักครู่ใหญ่คุณผู้ชมชายเสื้อแดงคนเดิม
ก็ได้เดินผ่านทางหน้าร้านครับนะฮะ

เพื่ออ้อมไปด้านข้างครับ

ขนาดจุดสามแปดโผล่มาจากร่องไม้ข้างฝาร้านนี่ฮะ

โผล่มาจากร่องไม้ข้างฝาร้านเลยครับ
จ่อยิงไปที่บริเวณผู้หญิงนะฮะ

กระสุนถูกบริเวณใบหูซ้ายจนคนในร้านเนี่ย
พากันแตกตื่นนะครับ บ้าที่สุดเลย
ชายเสื้อแดงจะหลบหนีไปนะฮะ

สพเมืองพัทธลุงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบหัวกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งหัว

ทราบชื่อคนเจ็บก็คือนางสาว
อัญธิดานะครับสีทองช่วยอายุยี่สิบเจ็ดปี

ได้นำส่งโรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

มากเมื่อกี้คุณแม่มันอยู่ เพราะว่าผู้หญิงเขา ใกล้มาก
ถูกต้องติดกับรั้วเลย

ทราบชื่อภายหลังคือนายเอกพลนะครับนะครับ

นางสาวอัญธิดาผู้บาดเจ็บนั่นเอง

แต่ฝ่ายชายไม่ยอมแล้วก็บังเอิญมาเจอกันที่

เอาปืนอาวุธปืนนะฮะมาเจาะยิงนะครับ

แล้วก็ฝ่ายชายเข้าไปพูดคุยเจรจา
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมจึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น

ปากคำผู้บาดเจ็บพร้อมกับกลุ่มเพื่อน

เพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุ

ไม่ได้ มันคือแบบจ่อปั๊บแล้วทันที ยังตกโอ้ อย่าหลบเร็วก่อนเลยโดนแค่หูไง ใช่

มันควรจะมีกฎหมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยเนอะ

วันนี้นะมันมีเรื่องการยิงกันแบบว่ายิงด้วยความหึงหวงยิงไม่พอใจกัน
ยิงคนนู้นยิงคนนี้ตลอดเวลายิงเพื่อป้นยิงเพื่อ แบบเอาทรัพย์สินคนหนึ่ง
คืออะไรเกิดอะไรกันขึ้นน่ะน่ากลัวมากเลย
คือระงับสติอารมณ์กันไม่ได้แล้วตอนนี้
เกิดอะไรขึ้น นะครับแล้วก็มีอาวุธอยู่ใกล้ตัวก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย
ช่วงนี้เนี่ยปืนรู้สึกว่าคนใช้ปืนกันเยอะมาก

มันคืออะไรอะ ไม่ เข้าใจเลยอะ ขอ ให้ตำรวจจับได้โดยเร็วแล้วกัน
เนี่ยมันก็ได้แต่แค่นี้พอเกิดเรื่องปั๊บก็ไปจับ
แล้วก็เหมือนสำนึกผิดแล้วก็เข้าคุกอ่าแล้วมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ย
คนอื่นก็ทำอย่างนี้อีกมันก็วิ่งเข้าไปอีรอปเดินหมดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเกิดอะไรขึ้น แต่โชคดีนะที่เหมือนน้องรถเมย์บอกว่า
ไม่โดนน้องคน ผู้หญิงมีคนเพราะว่าฉลับคนนี้ไง คนข้างนั่งอยู่ ใช่ถูกใช่ดีแม่
ดวงแข็งอะ อืม โอ้ยคุณพระแล้วเธอลองคิดดูเสียงมันจะต้องทำให้เขาหูอื้อขนาดไหนอะ
แต่น้องผู้หญิงสองคนดูดิ นะประทัดยังหูอื้อเลยเธอคิดดูสิ
เขาเรียกว่าหูบอดเลยได้นะ หูดับ
หูดับอะใช่นี่ก็มีสิทธิ์มากนี่มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใช้ชีวิตต่อไปนี่

อยากถามว่ามันถึงการละเวลาแล้วใช่ป่ะ
เรื่องของอุทธก

เชื้อโรคร้ายอะไรก็แพร่กระจายกันแบบสุดฤทธิสุดเดช

ความแบบไม่พอใจของมนุษย์ก็มีเยอะแยะมากขึ้น
นี่พี่ม้ากำลังจะบอกถึงการียุคอะไรอย่างนี้เหรอ?

ตอนนี้กำลังใจแล้วก็รวมถึงสภาพจิตใจของคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ต้องเข้มแข็งด้วย นะครับผมนะครับ อืม
มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ
ก็จะทำให้คุณผู้ชมผ่านชีวิตในแต่ละวัน
เป็นห่วงคนที่แบบว่าหลังจากเรา

พอสามารถไปแล้วไม่เสียดายใช่ไหม?

ใจเย็นนี่ก็หาเพื่อนตลอดเลยบ้าบอ

เผื่อว่าเมียเมอร์จะได้แบบว่ามาใช้ได้
นี่ไม่ต้องซื้อแล้วทำไมอะถ้าไปอยู่ที่สกอตแลนด์เพราะเขามีกฎหมายอันนี้ออกมาซึ่ง
แจกผ้าอนามัยฟรี แหมดีมากๆย้าย อืม เชื้อโรคก็ไม่เคยมีด้วยนะ อ๋อเหรอ ต้องย้าย สมรไปอยู่นู่น ครับผม

ที่พิจารณาแผนการแจกผลิตภัณฑ์
เพื่อสุขอนามัยสตรีฟรี

ก็สภาสก๊อตแลนด์เขามีมติอย่างท่วมท้น
วาระแรกในการสนับสนุนร่างกฎหมาย
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ซึ่งก็หากผ่านการลงมติในขั้นตอนต่อไป

สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์
เพื่อสุขอนามัยสตรีอย่างผ้าอนามัยได้อย่างฟรี
ตามสถานที่สาธารณะแล้วก็ร้านขายยา
ด้วยงบประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์
ก็ตกเป็นเงินไทย เก้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท
กันเลยที เดียวนะ ต่อปีเขาจะให้อย่างเงี้ยต่อปี โอ้ดี จังเลย ครับอ่าฮะ
เมื่อสองปีก่อนสก๊อตแลนด์เป็นประเทศแรกเลย
ที่เริ่มแจกจ่ายผ้าอนามัยฟรี

แล้วก็ก่อนหน้านั้นรัฐบาลสก๊อตแลนด์
ก็มีแผนปรับลดภาษีเนี่ย
สำหรับผลิตภัณฑ์สุขอนามัยสตรี
แต่ถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการสนับสนุน
แต่อย่างใดในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะ

ซึ่งก็เออคือจริงผู้หญิงก็ต้องใช้ทุกคน

จากหญิงผู้สูงอายุที่บางทีก็แบบว่า
แล้วพอแล้วหรือไม่ก็เอามดลูกออกจบแล้วไม่ต้องมี มันก็ต้องใช้กัน ดีนะดีนะ ดีออกเก๋นะ ครับผม ก็ถือเป็นเรื่องดี

อีกเรื่องหนึ่งเคยมีโอกาสได้อ่านข่าว

วันนี้มีอีกนะคะอันนี้อยู่ที่ยูเครน

บอกว่าแพทย์ในยูเครนถึงกับอึ้ง
เคสของหญิงวัยแปดสิบสามด้วยนะคะ

เผชิญกับประสบการณ์ตายแล้วฟื้นค่ะ
โดยเธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งในเวลากว่าสิบชั่วโมง

แล้วก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วเลยนะคะ

หลานของคุณยายติดต่อจ้างบาทหลวงมาทำพิธี
ทำการขุดหลุมสำหรับฝังศพเรียบร้อย
จัดเตรียมอาหารมื้อค่ำที่จะใช้เลี้ยงแขกเราด้วย

เทตายานาลูกสาวของคุณยายเคเซเนียก็

พบว่ายังเอ๊ะทำไมมันยังอุ่นอะ
แม้แต่บริเวณรักแร้ยังอุ่นอยู่อะ

แพทย์พบว่าคุณยายเคเซียอยู่ในภาวะโคม่า

กระทั่งคุณยายเคซิเนียฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ในที่สุด
ไปถามคุณยายคุณยายก็บอกประสบการณ์เนี่ย

ได้ยินเสียงพ่อผู้ล่วงลับเรียกหาเธอ
จากนั้นตอนที่เธอฟื้นขึ้นมาคุณยายจำได้ว่า

ก็มีกลุ่มคนชุดขาวยืนอยู่รอบตัวฉัน
ฉันคิดว่าคนเหล่านี้คงจะเป็นเทวดา
แต่ปรากฏว่าพวกเขาเป็นแพทย์
เดี๋ยวก่อน คุณยายอะตอนที่นอนอยู่แล้วมีกระจกเงาอยู่ อ่าฮะ

คุณแม่คนละคนคุณแม่

ถ้าห้องนู้นคิดเหมือนพี่ม้าก็พังเหมือนกันนะครับผม

คือแพทย์เองก็ยังบอกเลย
บอกว่าตลอดชีวิตการเป็นแพทย์มา๒๐ปี
ก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
ขณะที่นักบวชที่ถูกจ้างมาทำพิธีศพของคุณยาย
บอกว่ามันน่าจะเป็นปฏิหารของการตายแล้วฟื้น
พระเจ้าทรงประธานชีวิตให้กับสตรีสูงวัยผู้นี้
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพบเจอเรื่องแบบนี้เลย

ก็จะไปสวงสวรรค์ไปเห็นอีกเหรอ

ที่ฟื้นขึ้นมาตอนที่อยู่ในโรงแล้ว

แสดงว่าหัวใจมันเหมือนกระตุกขึ้นมาใหม่อย่างนี้หรอ?

แปลกเนอะถ้าทางวิทยาศาสตร์นะ

ตัวเลขอีกแล้ว เออครับผม คุณแม่แปดมันอัศจรรย์นะคุณแม่ มันก็อัศจ

เหมือนกัน มันอัศจรรย์อยู่แล้วแหละ
ครับผม เลขเดียวกัน โอเค ใช่สามกับแปดเลขเดียวกัน แปดสามก็มาแรงอยู่นะคะ แต่ฟื้นขึ้นมาอาจจะต้องลบหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม ได้ได้อยู่
แปดสอง คุณแม่บอกคุณพระคุณเจ้า เอามาสำหรับช่วงนี้ค่ะ หลาย ๆ คนก็คงกัง โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
วลของการในเรื่องของการดูแลแบบความ
ในครอบครัวด้วยเ พื่อจะให้ห่างไกลจากฝุ่นพิษเอ่ยนะคะทั้งกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากาก อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องของการดูแลความ สะอาดของเสื้อผ้า ซึ่งนี้เป็นช่วงที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษค่ะเพื่อให้หมดกังวลทั้งเรื่องของฝุ่นติดผ้าเอ่ย แม้แต่ตากในร่มเนี่ยนะคะ ถูก ครับ อือฮึ อืม ครับ
ก็ยังแบบให้ความหอมอยู่เสมอ ถูกต้องแล้ววันนี้ ไอ้ย่า วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะ อยู่หน้ารถเมล์แล้ว จะได้ไม่มีกลิ่นอับงี้สวยด้วย เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆแล้ว

ซักสะอาดขจัดกลิ่นอับชื้นได้แบบหมดจด

ทำลายต้นต่อที่ก่อให้เกิดกลิ่นอับชื้น
ไม่ว่าจะคราบหนักหรือว่าคราบเบา
พร้อมทั้งดูแลลึกถึงเส้นใยผ้าด้วย
คงความหอมหรูติดทนนาน
ทำให้รู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่

ก็จะให้กลิ่นหอมสะอาดน่ารัก

แล้วก็ให้กลิ่นหอมสะอาดหรูหราขึ้นมาทันที
เหมาะกับการซักมือแล้วก็ซักเครื่อง

แล้วก็มีปริมาณฟองที่พอเหมาะ
ถนอมเครื่องซักผ้าค่ะคุณ

ให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าร่วมสนุกนะฮะ

ทางแฟนเพจที่ขึ้นในหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับผม
ลองเข้าไปชมดูแล้วก็ไปตอบคำถามดู

ไปเปิดมาก็เป็นพี่รถเมย์ ฉันลืมลืมไปแล้วว่า

อันนี้เราก็บอกไปอาจจะถามเรื่องของสูตรก็ได้

พูดเรื่องสมาร์ทอยู่ดีมาเข้าเรื่องแฟน

ม้าเขาแบบว่าอวยพรใครไม่ได้เลย

แต่พูดทีไรแล้วศักดิ์สิทธิ์ทุกที วาจาศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน

เรื่องแปลกทั่วไทยใกล้วันที่หนึ่งแล้ว
โดยเฉพาะรวมถึงเรื่องเลขเด็ดด้วย
ของฉันมีแบบต้นตะเคียนเป็นหิน
ของผมมีจอมปลวกปู่ราชศรีครับ
ครับ มาค่ะ พี่เช้าไล่ไปเลย มาเลยเร็ว อยากรู้ มาเลขเด็ดของพี่เชาก่อนเลย จัดไป
จอมปลวกปู่ราชศรีครับ
หลังที่มีคนได้โชคมาแล้วสามงวดติดครับคุณผู้ชม
เป็นกระแสความนิยมความเชื่อด้านโชคลาภของชาวกรสินนะครับ

โดยเฉพาะใกล้วันออกสลากกินแบ่งแบบนี้นะครับผม
ตามวัดก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีความเชื่อว่า
สามารถดนบันดาลโชคลาภให้นะครับ
พบว่ามีชาวบ้านแล้วก็บรรดานักแสวงโชคเนี่ย
นำทูบเทียนดอกไม้ไปบวงสวงเส้นไหว้เป็นจำนวนมาก
ขณะที่บริเวณบ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามนะครับ
นะฮะหมู่สี่ตำบลบัวบานนะครับอำเภอยางตลาดเนี่ย
จังหวัดกาลสินจุดที่มีจอมปลวกรูปร่างคล้ายหัวราชศรีครับ
ซึ่งรายการของเราเนี่ยเคยนำเสนอไปเรียบ

ซึ่งก็บอกว่านะครับก็มีชาวบ้านเนี่ยครับไปแสวงโชค
นำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็พวงมาลัยเจ็ดสีเนี่ย
แก้บนและขอโชคอีกด้วย
ทางด้านนางประยงนะครับผมอายุห้าสิบห้าปี
กล่าวว่าจอมปลวกปู่ราชศรีดังกล่าวเนี่ย
ให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วนะครับที่มากราบขอ
เนี่ยสามงวดติดต่อกันแล้วนะครับ

ทราบกิติศัพท์ว่าจอมปลวกให้หวยแม่น
จึงเดินทางมากับคณะแก้บน
หลังได้รับโชคเลขท้ายสองตัว
มาจากงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงเนี่ย
เดินทางมากราบไหว้พร้อมกับอธิษฐาน

แป้งฝุ่นรูปตามผิวจอมปลวก

โดยตัวเลขที่ได้ก็มีห้าสี่

นี่ฮะก็เอาแป้งโรยแป้งฝุ่นโรย
ซึ่งหากถูกจากจอมปลวกดังกล่าวก็
จะให้เลขแม่นติดต่อกันเป็นงวดที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับ

หากถูกจะนำหัวหมูเป็ดไก่

มาทำพิธีแก้บนอีกด้วย

เอาล่ะ คุณยายครับผม เอฟ ซี นี่ ฉันอยากรู้จังเลยอะ ใครเป็นคนเริ่มต้นคิดที่จะเอาแป้งมาลูบตามไอ้พวกเนี้ย
แล้ว แปลกจัง เลยอะแล้วคิดได้ไงว่าต้องเอาแป้งมาลูบแล้วจะเห็นตัวเลขถูกนะครับผม

จะได้มีความชัดขึ้นมาครับพี่ม้า
อย่างสมมุติว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเริ่มมาจากต้นตะเคียนก่อน
ลากไม้ก่อนต้นไม้ก่อน
พอเอาแป้งลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ถูกต้อง มันจะเห็นร่องชัด มีความลึกความตื้นความอะไร อ๋อ
มันคิดได้ไงว่ามันจะมีตัวเลขขึ้นมา
ก็ต้องถ่ายรูปแล้วใช้จินตนาการ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะมีตัวเลข
แม่เป็นเจ้าหนูจำไมอะ ก็ต้องหาให้เจอ
ถ้าไม่เจอก็ต้องหาให้เจอต้องวนจนกว่าจะรู้สึกว่า
ไม่แล้วคิดได้ยังไงว่าไอ้ไม้แท่งนึงเนี่ยมันจะมีเลข
มันก็จะมีรอยหยากรอยอะไรที่มันสามารถจินตนาการไปได้ไหม
เขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ตรงนั้นไง
ถ้าคิดได้ยังไงว่าไม้อันหนึ่งมันจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้
ก็ตอนกลางคืนฝันไงว่าแม่ตะเคียนมาเรียกให้
ว่าหนาวจังเลยหนาวจังเลยฉันจมอยู่ในน้ำ
แม่ตะเคียนหน้าตาเป็นยังไงกูถามคำ

มารถกำหนดได้ว่าสักสิบแปดสิบเก้า ถ้าไม่แก่ก็ไปเกาหลี โอ้ยคุณแม่ โหจะพาคุณแม่คุณแม่พาเกียนไปเกาหลีแล้ว
คุณแม่ดีกว่าตั้งแต่คุณแม่เกิดมาคุณแม่ได้ยินเรื่องนี้มาตั้ง

ดงว่ามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายกันหมดปลูกฝังกันมาเยอะ ยาวนาน ปลูกฝังมา ใช่ นี่ขนาดได้ยินมาตั้งแต่
แต่ก็ยังมีความสงสัยว่าแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง

ความเชื่อ นะครับผมคนเชื่อเขาก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเป็นจริงได้
มันเป็นจริง ไม่แต่นี่ก็ไม่ได้ขัดแย้งนะแต่เพียงแต่แบบสงสัยเท่านั้นเอง
ว่าเพราะอะไรทำไม

ถามพี่บ๊วยไปเช็คให้หน่อยนะจอมปลวกยังไงดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องไหม

แล้วเขาล่าสุดเขาเพิ่งนำเจ้าแม่ตะเคียนไปถวายให้กับวัดไง
เขาจะได้รู้ว่ารูปร่างรูปทรงหน้าตาเป็นยังไง
หรือเป็นเพราะว่าเราแบบว่าจินตนาการเอาเอง
คืออาจจะเห็นในฝันไงพี่พี่มา ใช่ในฝัน

ยังฝันถึงหนูอยู่ดีเฉยไปบ้านหนูเฉยไม่เคยไปเลยอยู่ดีก็

ดีมากละคร
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เออ ฝันถึงฉันหน่อยสิ ฝันถึงฉัน คิดอะไรกับน้องรถเมย์เลย รู้ไงก็ไปไม่ถึงอะ อะไรนะฮะ โอ้ยแกอยากตาย นรกจริงๆนะมึง ไปเรื่องนี้คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่ง ไปจังหวัดพะเยากันบ้างนะคะ บริเวณสามแยกถนน
ริน สุดหน้าสถานีขนส่งจังหวัดพยาวนะคะคุณผู้ชมค่ะได้มีพระพิคเนธ
หล่อทองเหลืองสีทองตั้งอยู่บนแท่นหินอ่อนเรียกว่าเด่นสง่ามาก
เปล่งประกายแสงสีทองกระจายไปทั่วบริเวณเมื่อกระทบกับแสงแดดและแสงไฟ
ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยมีรูปปั้นของพญานาคห้าเศียรพันเสา
โชว์หัวแผ่ปกคลุมอยู่ตรงนั้น อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ
บนศีรษะพระพิฆเนศอย่างสวยงามทีเดียวดูแล้วมันมี พะเยา พะเยา
ทำไมพญานาคไปเกี่ยวกับพระพิคเนตได้ในเมื่อเป็นคนละที่กัน

ก็เป็นลูกของแบบว่าพระศิวะกับพระแม่อุมา

เพราะพญานาคเนี่ยเป็นบริวารของพิคเนธ

ไม่ใช่อันนั้นมันเนื้อ

เราก็หลงฟังเชื่อนะ

หนูต้องเล่นคล้ายมาซูสกะ

อย่างที่นี่เองเขาก็จะเป็นแบบ หนูมุสิกะ

เห็นไหมมูสิกะ ใกล้เคียงใกล้เคียงเคียง
ผมมาจำผิด ใกล้ไหม
มันก็จะเอาแต่กิน ครับผม อาซูสกะ เออ นะฮะ
ยังไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลยแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเราจะเล่าต่อไปครับครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยบุคคลทั่วไปที่เห็นก็จะเอาอ้อยกล้วยพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนนำมาเส้นไหว้เพื่อขอพรโชคลาภ
จากการสังเกตพบว่าพระพิคเนธนั่งอยู่บนแท่นหินอ่อนใช่ไหม
มีลักษณะหล่อด้วยทองเหลืองรูปร่างขนาดหน้าตักกว้างประมาณหนึ่งเมตร
ทาด้วยสีทองแบบว่าเหลืองอร่ามเลย
และด้านหลังจะมีรูปพญานาคห้าเสียน พันเสาอยู่นะโชว์หัวปกคลุมอยู่ด้านหลังพระพิฆเนศ สวยงาม
ก็ทาด้วยสีทองเช่นกัน
ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีประชาชนและบุคคลทั่วไปเนี่ยนำเครื่องมาเส้นไหว้ขอพรอย่างที่เราบอกไป
โดยเฉพาะก่อนวันที่แบบว่าแม่ลอตเตอรี่จะออกก่อนวันที่เลขจะออกเนี่ยนะคะ
ก็จะมีผู้คนเข้ามานำของมาถวาย

สำหรับพระพิคเนธและพญานาคได้มีเจ้าของพื้นที่ที่ตั้งพระพิคเนธกับพญานาคเนี่ย
นำมาประดิษฐานเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็กับสถานที่ด้วยนะคะยังมีความเชื่อว่ายังบันดาลให้โชคลาภ
แล้วก็ปกคุมรักษาคุ้มครองแก่เจ้าของสถานที่
คนทั่วไปที่เข้ามาเส้นไหว้บูชาด้วยนะคะ
ยังพบว่าบริเวณสถานที่นี้เนี่ย
จักรยานอาบตั้งอยู่นั้นคืออะไรอะ

จักรยานอาบตั้งอยู่นั้นอยู่ตรงบริเวณสามแยกของถนน
ณบริเวณหน้าสถานีขนส่งจังหวัดพยาว
ซึ่งมีบุคคลผ่านไปมาตลอดทั้งวันทั้งคืน
เมื่อใครเห็นพระพิคเนตและพญานาคสีทอง
ก็จะมาชมและเข้ามาขอพรกันตลอดตามความเชื่อ
มักจะสำริดผลตามที่ขอทุกราย

หน้าตักกว้างตรงนั้นประมาณหนึ่งเมตร

มีเสาหนึ่งเสาก็ขึ้นไปพันตรงนั้น

ของฉันเด็ดมากเลย

ไม้กลายเป็นหินอู้ตกใจมากเลย ทำไมอะ

อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

กว้างมากขนาดกว้างสี่สิบเมตรนะสูง

คือพื้นที่ของสระเนี่ยนะ
มันกว้างถึงสามสิบไร่

ก็จะเป็นแบบมีน้ำเนี่ยเจิงนองอยู่ในสระเนี่ย

มันแบบว่าทิ้งห่างไปนาน

พอตอผุดเนี่ยแม่นางวาสุพิน
อายุห้าสิบสี่ปีก็ดันไปเห็น

ก็เลยเข้าไปดูผลปรากฏว่า

เราก็เข้าไปทำการเนี่ยนะ
น้ำออกให้มันแห้งไปซะเลยเนี่ยจบไปสิ้น
มันจะได้เห็นต่อที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยยิ่งได้อย่างชัดเจน

เชียว อ่าฮะคุณแม่ อ้าวเหรอ หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยนะก็
ตื่นตะลึงแน่นอนต้องมา
มากันพริบเลยนะ ดู สิไม้กลายเป็นหินก็บูชากัน โอ้โ ห
แล้วเอากล้องถ่ายรูปในมือถือถ่ายไป
เพื่อจะให้พบเลขเด็ดไม่พบ
พบไหม พบไหมพี่ม้า

ใช่ผมขาวอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียว
มีภาพให้ดูไหมแม่หญิงแก่คนนั้นน่ะ

ไม่มีพูดลอย
อันนั้นเหี่ยวเชียวคุณยายเมื่อกี้

เออผลปรากฏว่าชาวบ้านฟังแล้ว

มาถึงปั๊บจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้

ก็ขอโชคขอลาบนะ
เพื่อที่จะหาเลขเด็ดอะไรอย่างนี้
นะฮะแต่ว่าก็เป็นการเก็บรักษาเอาไว้ได้เป็นอย่าง ไม่ในใน ไหนหน้าคนตรงไหนแม่
แต่มันไม่มีเข้าโทรศัพท์ถ่ายแล้ว

ผู้หญิงแก่อายุร้อยปีแล้วไงอะ
ว่าไม่เห็นมีเลย พูดไปเรื่อย เออ ไม่ได้เก็บภาพ นะครับ

เดินไปซื้อเดินไปซื้อเห็นไหม เห็นไหม ซื้อลอตเตอรี่ได้

แต่ฉันก็ตีความให้มันกลายเป็นแบบภาพของเลขออกมาได้
ขอบคุณคุณมาด้วยนะคะ มีปัญหา

จริงไหม จริงไหม คราวนั้นน่ะสองศูนย์ฉันพูดนะฉันเห็นสองศูนย์อุ้ยตรงเป๊ะเลย แต่ไม่เคยถูก เออลองดู ครับ เหรอ

กลมชิบเป่งเลยเดี๋ยว กลมเนี้ยกลม

มันกลมเหมือนเองอะใกล้ละอีกนิดเดียวเนี่ยเป็นแกละ ไม่เอาแล้วนะ อย่างนี้ไม่เอาแล้วนะ โอเค นะฮะ
นี่มันไม่ใช่นี่มันกลมบง

ขัดรัดไงแม่เอาเข็มขัดรัดป๊าบตรงกลาง

ไม่ได้เกี่ยวกัน สารแน่นะเรา
เอาไปไปคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวเอาภาพของคุณณเดชน์มาให้ดูน่ารักตอนเด็ก

แล้วแม่ของณเดชน์เขาเป็นคนเล่าให้ฟัง
สักครู่เดียวครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ตอนสมัยเด็กฉันถามว่าเธอเคยมีแบบว่า
แบบว่าชื่นชอบดาราคนไหนบ้างไหมมีไหม?

ของไทยก็ได้ของฝรั่งก็ได้น่าจะมี

ฉันชอบชาวบอนสันเธอรู้จักไหม ชาว
มากเลยอยากได้เป็นผัว

ทำไมชอบไปกินสีเหรอ?

สวัสดีค่ะอุ้ยตลก
น่าจะคนละติ๊กนะนะครับผม
ติ๊กเจษดา ทำไมพี่ม้าถามทำไม
เขาอย่างนี้ณเดชน์เขาก็มีเหมือนกัน

ณเดชน์เนี่ยชื่นชอบมากนะชอบใครรู้ไหม ใครครับ

ตอนสมัยเขาเด็ก ใช่ แฟนคุณภูริ

ก็มีวันหนึ่งเนี่ยนะแม่แก้วเขาโพสต์ให้ฟังนะครับ

เขาก็ไปเด็กตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย
ภาพซ้ายมือเด็กมากเป็นเด็กหนุ่มมากเลย

ก็ไปเดินเล่นกันนะไป
แบบว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ

ลูกชายเนี่ยก็เลยมาแบบสะกิดแม่

เบาๆ เอาหูมานี่เอาหูมานี่แม่

ดูดิโอ้ยดารา เออเจอดารา

แอนอลิชาอยู่ข้างหลังแม่
แม่ก็บอกหันไปปุ๊บ

เขินเขิน เผ็ดหาเลยล่ะ เขิน เขินเหรอ นึกว่าเผ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับผม

ทันใดนั้นแม่ก็บอกว่าเอางี้ไหมลูก

ณเดชน์ว่าเอาครับเอาครับอย่างเงี้ยเอาครับ

เสร็จแล้วก็บอกว่าเออแบบคุณแอนคะ
แม่แก้วบอกขอให้ลูกชายถ่ายรูปด้วยได้ไหม

โอ๊ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้า

ต่างนานา ทันใดนั้นเนี่ยอ่าฮะ

ก็เข้าไปสวัสดีใช่ไหมนู่นนี่นั่นเสร็จ

เนี่ยแม่เขาก็เลยถามลูกบอกว่าเนี่ยถ้าวันหนึ่งอะ

แล้วจะมีคนมาขอถ่ายรูปอย่างนี้ไหมคะ
นี่ แม่ก็บอกว่า

มันก็ต้องมีคนมาขอถ่ายรูปอย่างนี้นะแซ่

พอเงยหน้าขึ้นมาดูพี่แอนแอบเหมือนยาย่านะ

ใช่เนี่ยภาพที่ถ่ายกับณเดชน์ตอนเด็กเนี่ย

เหมือนคุณแม่เลยเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน

แบบว่าอะไรอย่างนี้ รูปหน้าโครงหน้า

เหมือนยาย่าเลยคุณแม่ ครับแต่แต่

เหมือนสมัยก่อนเหมือนกันนะตอนเราเป็นเด็กนะ

เขาไปเกาะแบบดูไง

ก็ฝันนะหลับก็ฝันตื่นก็ฝัน

แต่ถ้ามันไม่ผอมสูงเพียวมันก็คงไม่ได้

จะได้ฝันนี้บ่อยเนาะนะครับผม

เผยคำพูดติดค้างในใจ
ทำอีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีนะฮะ

แล้วก็เพราะว่าทนพฤติกรรมของผู้กำกับเนี่ย

แถมยังทวงเงินค่าโปรโมทหนังนะฮะ

พร้อมเดินหน้าฟ้องหมินประมาทนะฮะ
จนเป็นคดีความมาถึงทุกวันนี้นะครับ
ยังไม่รู้ว่าดราม่านี้จะจบยังไงนะครับคุณผู้ชม

ได้โพสต์ข้อความภาพที่บอกว่า
ไม่มีใครขอให้ผมพิมพ์ข้อความนี้

แต่อยู่ดีก็คิดถึงพี่ขึ้นมา
มีบางคำที่ผมติดอยู่ในใจ
คงรู้สึกเสียใจกับคำว่า
จะทำให้ไม่มีที่ยืน

รู้สึกเสียใจกับคำพูดนั้นจริงครับ

ติดอยู่ในใจค้างคาใจมานาน
พี่ออกสื่อมาพี่ออกสื่อเลย

มันติดใจในผมมันติดในใจผมมานานจริง

งานนี้ต้องตามดูกันต่อว่า

เห็นข้อความนี้แล้วเนี่ยจะยินดีรับคำขอโทษของหนุ่มนิกหรือเปล่า
ประมาณสัปดาห์ที่แล้วได้ที่มีข่าว
ซึ่งเขาก็ต้องแบบนะ เราต้องทำงานอะไรอย่างนี้ ก็ต้องเลี้ยง

ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะก็มีการขอโทษกันไป

นะครับว่า ไม่ทำไมพจน์ชอบเจออะไรแบบนี้ตลอดเวลาหรือวะ

เจออย่างนี้เจอมีปัญหากับเด็กของตัวเองเนี่ย

นะครับผมเด็กอาจจะเคยเชื่อฟัง

คุณแม่ม้าที่เป็นตอนเรื่องอะไรพรางชมพู

เดี๋ยวก่อนตอนนั้นมีเรื่องอะไรอะ

ใช่นั่นไม่ใช่หนังโพสต์

ปะกล้วยไหมแปะกล้วยแปะกล้วยฮะ แปะ กล้วย เดี๋ยวสิมัน นานมากให้
แม่คิดก่อนให้คุณแม่คิดก่อน เสด็จพ่อมึงแล้ว เดี๋ยวก่อน เรื่อง

ฉันแค่เป็นรับเชิญเป็นตำรวจหญิง

แล้วก็มีทงทงเล่นอยู่ในนั้นด้วย
อันนั้นคือฉันเป็นรับเชิญอันที่หนึ่ง

วอเล็กบอล เออวอลเลย์บอล แม่ก็เล่น

ที่อยู่ทางเหนือ แต่คุณแม่ก็ไม่เคยมีปัญหากับพี่พศ

แต่ ฉันไม่เคยมีปัญหากับพจน์เลยจะ

คือเล่นจนฉันเนี่ยหลับแบบว่าคากอง
คาเซ็ตไม่ใช่คากองนะอยู่ในเซ็ตเนี่ยแล้วก็นั่งอย่างนี้หลับอย่างนี้เลย

ตอนนั้นเนี่ยนะถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าของวันหนึ่งไปจนถึงหกโมงเช้าอีกวันเนี่ย

อ่าฮะ เอาเอาเอาเลยเอาเลยห้าสี่สาม

คือมันสว่าง คาตาเลยไอ้พจน์อะ ไม่น่า

เอาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเราก็เห็นภาพข่าวกันอยู่นะคุณผู้ชมว่าน้องภู
กับน้องเปาเนี่ยที่ลูกของพี่ป๋อกับพี่เอ๋เนี่ยนะคะเขาแบบเกิดอุบัติเหตุพอดีนะคะ น้องภูภูดิตลูกชายเกิดอุบัติเหตุรุนแรงครั้ง ครับ
คุณป๋อก็เปิดเผยบอกว่าไปเที่ยวกระบี่
วันสุดท้ายและกำลังจะกลับพรุ่งนี้
คืนนั้นประมาณห้าทุ่มอยากออกไปกินข้าวกับเพื่อน
แล้วเอกก็โทรมาบอกว่าภูดิตเนี่ยลื่นล้มคางแตก

ระหว่างอุ้มลูกออกจากรีสอร์ทที่พัก

นาทีเหมือนสองชั่วโมงเขาบอก

เขาวิ่งจะไปชี้อะไรไม่รู้ที่โทรทัศน์
แล้วสะดุดผ้าห่มโรงแรม
คางฟาดพื้นทะลุข้างในปาก
เจ้าของรีสอร์ทต้องบอกเลยว่าเขาดูแลดีมาก

ไปถึงโรงพยาบาลยังเย็บไม่ได้

เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปต้องรอหกถึงแปดชั่วโมงก่อน
ตอนเช้าค่อยปลุกเขามาวางยา
แล้วก็มีเรื่องต้องบินกลับมาตอนบ่ายอีก

แต่เราเองโทษตัวเองทำไมเรามานั่งกินข้าว

ฟุ้งซ่านตื่นเช้าตอน พอมา

คนที่เฝ้าน้องเขาก็ขอโทษ

ความผิดเอความผิดกระบี่หรือว่ารีสอร์ท

เป็นเรื่องที่เขาน่าจะเรียนรู้ต่อไป

เนี่ยให้เป็นแค่ข้างนอกอย่างเดียว

แล้วก็เย็บข้างนอกอีกยี่สิบกว่าเข็ม
นั้นก็บินกลับมาตอนเย็น

โอเคขอให้น้องภูหายไวเนาะ

สุขภาพแข็งแรงนะ นะครับ ลูก

นางเงือกน้อยน่ารักมาก เลยอะเป็นคนที่น่ารักเดี๋ยว

เดือนอาทิตย์ เดือนหน้าเนี่ย

โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันสักครู่เดียวครับ
เราไปดูภาพนี้น่ารักนะ
ให้วันสุดสัปดาห์ของคุณเนี่ยมีความ
สุขมากกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณแม่ลิเดียนะมีน้องชื่อว่าเดมี่

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปเยี่ยมนางไปดูรูปสิ
น่ารัก แม่นางเมอร์เมด

วันนี้ฉันไปเจอลิเดียเขาที่งานวันเกิดเก๋
แล้วฉันบอกว่าลูกเธอฉันจะไปฟัดบอก
แม่รีบมาฟัดเลยมันน่ารักมาก นะครับผม
ดูมันสิดูมันสิ

แต่สักนิดนึงเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมก็จะได้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข

ดูแลตัวเอง พรุ่งนี้จะไปไหว้พระที่อยุธยา

คุณแม่เจอตรงนั้นนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ
Happy Weekend นะคุณผู้ชมค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ